ช่วงนี้ภาคเหนืออากาศดีมากเลย
เราจะพาไปชมบรรยากาศนะท่ามกลางขุนเขา
เคล้าเสียงเพลงนะคะกับเฟสติเวิลนี้เลย

เทศกาลแห่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะ
ต้อนรับลมหนาวแรกของเชียงรายเลยนะ
ในสถานที่แห่งความประทับใจสิงปาร์คเชียงราย
ด้วยความโดดเด่นของสถานที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงามที่สุด
สามารถเพลิดเพลินกับทุกจุดของพื้นที่กว่า แปดพันเจ็ดร้อย ไร่เลยนะคะ
บล้อมด้วยวิวของขุนเขาสุดลูกหูลูกตาไปเลยค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเหล่าศิลปินทั้งรุ่นเล็กล่ะค่ะรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะ
ขวัญใจคอดนตรีกว่าเจ็ดสิบชีวิตค่ะ
ก็เตรียมยกทัพมาระเบิดความมันเช่นเดียวกัน

โอ้โหศิลปินคุณภาพขนไว้ในงานเดียวเท่านั้นนะคะ
นอกจากคอนเสิร์ตสุดมันกับบรรยากาศดีแล้วคน

ยังจะให้คุณผู้ชมนะได้อิ่มอร่อยกับมหากรรมอาหาร
ที่รวบรวมสุดยอดร้านอาหารกว่า ห้าสิบ ร้านค้าเลยนะคะ
รวมไปถึงกิจกรรมตลาดนัดศิลปะถนนศิลปินด้วย
กิจกรรมโชว์บอลลูนแสงสีเสียงตระกาลตา
ซิปไลน์ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สูงเทียบเท่าตึก แปด ชั้นเลยคุณ
Zipline วิวไร่ชาสี่ฐานนะคะ

หลายร้อยไร่เลยนะวิวไร่ชาที่เขียวชะอุ่มไปเลยคุณ
ไม่อยากจะนึกถึงบรรยากาศเลยนะมันโรแมนติกมันสวยงามแน่เลยนะคะ
งานเริ่มค่ะเปิดฉากขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณ
แล้วก็จะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมนี้
สิงปาร์คเชียงรายเห็นภาพบรรยากาศแล้วอยากจะไปเที่ยว
สัมผัสลมหนาวเคล้าเสียงเพลงสุดเลยนะคะ
ท่ามกลางขุนเขาแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้รีบคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่นี่เลยนะคะ
พื้นที่กว่า แปดพัน ไร่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเกี่ยวความสุขยังไง
เอามาให้หมดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบรรยากาศดีจริง
รวมไปถึงสิ่งที่อยากเจอคืออะไรไหมบอลลูนสีเนี่ยแหละ
โอ้โหนี่แหละคุณไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศนะ
มาที่เมืองไทยก็ได้ดูนะคะสำหรับสิงห์ปาร์คเชียงราย
ถ้ายังไงเข้าไปดูเฟซบุ๊คเขาง่ายค่ะ